คุณผู้ชมครับการวางแผนทางการเงินอีกรูปแบบหนึ่ง
คือการวางแผนเตรียมพร้อมเรื่องของวัยเกษียณ
แต่หลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องไกลตัว
แต่ทุกวันนี้คุณผู้ชมห้ามลืมเด็ดขาดนะครับว่า
บางคนแต่งงานช้าบางคนมีลูกน้อยแล้วก็ไม่ได้มีการวางแผน
เรื่องของสังคมก็กลายเป็นสังคมของผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะครับ
มีข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่า
เกษียณอายุหนึ่งร้อยคนจะมีเพียงห้าคนเท่านั้นครับ
ที่มีเงินใช้อย่างสุขสบายช่วงบ้านปลายของการเกษียณอายุ
คุณผู้ชมจะเป็น ห้า คนหรือ เก้าสิบห้า คนที่ไม่มีเงินวันนี้
มีคำแนะนำมาฝากกันเราไปคุยกันกับคุณสุพัทธิดานิยมทองครับ
เป็นที่ปรึกษาทางการเงินกรุงเทพประกันชีวิตสกายเข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

คนมีห้าคนที่มีเงินเก็บเงินออม
ถ้าฟังแบบนี้ควรจะเริ่มต้นวางแผนเพื่อการเกษียณอย่างไรดีครับ
ใช่แล้วค่ะ ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะ
การวางแผนทางการเกษียณนะคะ ในการเตรียมเงินไว้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
แต่บางคนก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวออกไปนะคะ
ว่าอีกนานนะอีกตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีกว่าจะเกษียณนะคะ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
เนื่องจากว่าอย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเดี๋ยวนี้คนแต่งงานช้าลง นะคะครับ
แล้วพอเมื่อแต่งงานช้าลงแล้วนะคะ ก็ทำให้มีลูกยากนะคะ หรือว่ามีลูกน้อย
ก็เลยทำให้มีแนวโน้มของผู้สูงอายุเนี่ยมากขึ้นนะคะ
ก็จากที่เราทราบทราบกันนะคะว่าแนวโน้มของประเทศไทยตอนนี้
เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรล่ะ ถ้าลูกไม่เลี้ยงเราแล้วนะคะ
เราก็ต้องมีเงินเตรียมไว้สำหรับดูแลตัวเองค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะการเตรียมเงินไว้ใช้ในยามเกษียณ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์รูปแบบใด
จะเหมาะสมกับการวางแผนการออมเพื่อการเกษียณบ้างครับ
ในเรื่องของการวางแผนเพื่อการเกษียณนะคะ
แน่นอนว่าเราต้องมีการเตรียมเงินไว้ใช้นะคะ
แต่เราจะเตรียมเงินจากไหนล่ะ เราต้องมีการประเมินตัวเราเองก่อนนะคะ

แหล่งรายได้หลังเกษียณของเราจะมาจากไหนบ้างนะคะ

หรือว่าถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีเงินบำเหน็จเงินบำนาญนะคะ
พนักงานบริษัทก็อาจจะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ
รวมไปถึงนักลงทุนต่างๆ ก็จะมีรายได้จากการลงทุน
ซึ่งมาจากเงินปันผลหรือว่าดอกเบี้ยก็ได้นะคะ
ครับ อันดับต่อไปนะคะเราก็ต้องมาดูว่า
ในเรื่องของระยะเวลาที่เราจะมีชีวิตหลังเกษียณเนี่ย
อีกกี่ปีนะคะ ก็ต้องมีการวางแผนว่า
เราต้องมีเงินก้อนไว้ใช้หลังเกษียณเนี่ย

รวมไปถึงในเรื่องของการคาดการณ์ด้านเงินเฟ้อ
ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
และข้อที่ สาม ก็คือในเรื่องของการ
เตรียมสวัสดิการสำหรับดูแลตัวเองนะคะ

ถ้าไม่พอก็ต้องมีการ ซื้อประกันเพิ่มเติมนะคะ

ที่สามารถซื้อง่ายๆนะคะเป็น unit นะคะ
จะซื้อครั้งละกี่ unit ก็ได้นะคะ
โดยที่สามารถรับบำนาญได้สูงสุดถึง ยี่สิบหก ปีนะคะ
แล้วก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองแสน บาทค่ะ
ถ้าสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
ที่ตัวแทนหรือที่ปรึกษาทางการเงินของกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ
ติดต่อเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด แปด แปด แปด ค่ะ ครับ

คนที่จะเริ่มต้นทำประกันเพื่อการเกษียณต้องเริ่มทำอายุเท่าไหร่ยี่สิบกว่า
กว่าดีไหมสามสิบต้นหรือว่าต้องรอสักสามสิบสี่สิบก่อนถึงจะเหมาะสม
ช่วงอายุวัยแบบนี้จุดไหนควรจะเหมาะสมดีครับ
ตอนไหนก็ได้เลยนะคะ ยิ่งเริ่มเร็วนะคะก็ยิ่งได้เปรียบนะ
เพราะว่ายิ่งเริ่มเร็วนะคะเบี้ยประกันน้อยนะ
แล้วก็จะมีระยะเวลาในการเก็บออมที่มากกว่านะ
จะได้จำนวนเงินที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ

ถ้าเกิดว่าเริ่มต้นทำงานแล้วมีรายได้แล้ว
ก็สามารถเริ่มต้นออมเพื่อการเกษียณได้เลย

ไม่ต้องรอค่ะ เริ่มต้นเร็วเบี้ยประกันยิ่งถูก
ระยะเวลาออมนานขึ้นเงินก็เยอะขึ้นด้วยค่ะ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ

คุณสุพัทธิดานิยมทองครับที่ปรึกษาทางการเงินกรุงเทพประกันชีวิตครับ